สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรง
นี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็
เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสิ่งที่เคยเดินทางตามหา
นาน ไม่ได้ไกลเท่าไหน อยู่แค่นี้เอง ฉันเฝ้าถามความสุข
อยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับ

กลางลมฝนโปรยปลายเขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม
ลองหุบลมในมือสักพัก
กหนึ่ง และเงยหน้ามองวัน
เวลาให้มองหยดน้ำที่มันกระทบ
ตายังเปียกอยู่ใช่ไหมเมื่อไม่มี
ฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไร
แน่นอนถ้ามองจาก
ตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็
สว่าง อาจจะมีฝนก็
เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่

ทางตามหามานาน ไม่ได้ไกลเท่าไหนอยู่แค่
สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย

นะคะ วันนี้แน่นอนสำหรับข่าวสนุก
สนุกนะคะเรียกรอยยิ้มให้กับคุณผู้

ฟังเพลงเพราะๆ ด้วย ใช่ เพราะว่าเราเอา

นจับนะคะ ขอโทษค่ะ ให้ให้คุณตำรวจ
แนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ ครับ สวัสดีครับ

ธรกระทุ่มแบนนะครับเป็นตำรวจที่ อยู่ในคลิป

กันในโลกโซเชียลนะครับ คลิปคลิปอะไรคะ คลิปทำความ
ดีเล่นดนตรีเปิดหมวกนะคะ
หาเงินหาทองไปสมทบทุนนะคะ
เป็นการเป็นโครงการอะไรคะ สำหรับตอนนี้
เป็นโครงการเปิดหมวกจิตอาสาเพื่อ ซื้อหมวก ค่ะ
น็อกให้น้องๆครับแจกเด็กๆในพื้นที่นะครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นมายังไงคะสำหรับโครงการนี้ จุดเริ่ม

มนะครับ ค่ะ คือทำไมถึงอยู่ดี
ต้องเป็นเล่นกีต้าเปิดหมวก
เป็นตำรวจเราจะไปหาวิธีอื่นไหมคะ
สามารถเล่นดนตรีได้รู้สึกว่า
เล่นเพราะอะนะ ก็เลยอยากจะใช้ความสามารถ อ๋อ
ตรงจุดนี้ไปเล่นให้กับประชา

กัน แล้วก็ได้ทำประโยชน์เพื่อซื้อหมวก

ตำรวจแห่งชาติด้วยครับ ทำไมถึงเป็นหมวก

น็อก ก็แต่ก่อนเนี้ย
ก่อนหน้านี้ผมก็มีโครงการช่วยเหลือผู้

สินค้า นะ ใช่ครับแล้ว ก็แล้วก็จะมีโครงการเกี่ยวกับ
ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสต่างๆครับผมผมชอบอ๋อค่ะ
ทำกิจกรรมแบบนี้ครับ ครับ ครับ พอดีด้อยโอกาส ทางอาหารกลางวัน พอดีเลย กลางวันค่าอาหาร
สนุนโดยอีซุสุข

เด็กๆจุดไหนอะไร ยังไงคะ ที่ไหนคะตอนนี้ผมมอบให้กั

ไปจำนวน ห้าร้อย ใบครับ แล้วก็ให้ครับ

แสดงว่ายอดได้เยอะมาก ยอดที่ทำได้ทั้งหมดเอาเฉพาะ

กันน็อกได้เท่าไหร่ล่ะคะ ก็แต่ละ
ครั้งที่ไปเล่นก็เฉลี่ยก็ได้ประมาณ

โอ้โหนานไหมคะใช้เวลากี่ชั่วโมงต่อหมื่นนี่

จนกว่าจะเหนื่อยครับ ครับ ครับจนกว่าจะเหนื่อย ใช้คำว่าเล่นจนกว่าจะเหนื่อยกันเลย
สละเวลาว่างตรงส่วนเวลาที่เป็นเวลา
ส่วนตัวครับก็ไปเล่นวันเสาร์อาทิตย์

ราชการแล้ว ครับ ไม่ไม่ได้เอาเวลาราชการ ไปเล่นดนตรีนะ ไม่มีนะ แล้วพูดถึง ไม่ ไม่มีนะ
โครงการที่อยู่ที่แชร์อยู่ในคลิป
ลิปอะนะคะที่ได้เงินจำนวนมาก
มากเลยก็คือที่เนปาน ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ได้มากเท่าไหร่และจุดเริ่มต้น

ภายในปานี้ได้ประมาณไปได้ยอดไปช่วยสนับค่ะ

หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท ครับผม โอ้โหเยอะมาก แล้วจุดเริ่มต้นจากอะไรคะใครชัก
ชวนหรือเรา คิดเองแล้ว เอาเงินไปให้ โครงการอะไรหน่วย งานอะไร ต่อทำไมถึงอา ทำ โครงการนี้ขึ้นมา ครับก็ได้รับการสนับ

ท่านพลตำรวจตรี

สนับสนุนแล้วก็ออกไอเดียดีๆให้ผมทำกิจกรรมดีๆนะครับ

ว่าเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ค่ะ

ขออีกสักหนึ่งบทเพลงเพราะได้ไหมคะ
อันนี้หยอดเหรียญอะไรคะ ไม่ได้หยอดค่ะ คราวนี้ให้ฟังฟรีๆแถมคอรัสอีกสองคนด้วย
ได้ไหมคะ โอเค จัดไปค่ะmusic ไม่ค่ะได้ครับได้ครับ ครับผม คิดว่าจะไม่เป็นอุปสรรคเนาะ เลยเนาะ อย่าไปแค่ถึงเรื่องราว
วในครั้งก่อน อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันเมื่อช้ำใจ ก็ลองคิดใคร่ครวญมันคุ้มกันหรือเปล่า ตัดอกตัดใจบางเถิดนาคน
แต่เธอบางคนยังยึดมั่นภายในใจ
ซ่อนเก็บความเจ็บไว้มีใครบ้างไหมเข้าใจเธอ
มียังมีคนอื่นเข้าใจเธอยังมี
อย่าสับสนอย่ากังวลร้องไห้ไปทำไม
ให้หายความจาบัน
ต่อแต่นี้หัวใจเธอมีเพียงความสบายใจ
เธอเปี่ยมล้นด้วยพลังที่เธอสร้างขึ้นมาใหม่ ด้วยใจ
และเธอจงเข้าใจสิ่งที่แล้วพลาดพลั้งไป เธอเข้าใจ
อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมาย
ที่เธอไปและฝัน ให้สมหวังดังใจปอง
อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมาย

ให้สมหวังดังใจปอง โอ้เธอ เพราะจริงๆ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หูเป็นอะไรคะ เป็น หูเป็น ตาจมูก
โอ้รู้สึกว่าเมื่อสักครู่นี้เพราะมาก

เงินหายนะคะ ก็แต่ว่าก็อยากช่วยนะคะเป็นอีก หนึ่งโครงการดีๆนะคะ คำถามอีกหนึ่งคำถามสำคัญมาก ค่ะ ค่ะ
ได้วางไว้ไหมคะหลังจากนี้จะมีโครงการอะไรเพิ่มเติม

ก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เรื่อยๆนะครับก็
บางทีถ้ามีผู้ประสบภัยทางธรรมชาติต่างเนี่ย

ถ้าเกิดว่าต่างประเทศต้องการความช่วยเหลือ

มีความสุขกับการสร้างความสุขให้คนอื่น
ก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ที่เรื่องของหมวกกันน็อกอยู่
ยังช่วยเด็กอยู่ให้ได้กันครบก่อนนะคะ

วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสารวัตรวีระขอบคุณมากนะคะ
ในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะปิดเบรกกันไปกับบทเพลง
เพราะอีกหนึ่งเพลงจากสารวัตรนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกรออยู่
เราสองคนขอหนีก่อนดีกว่าเพราะเมื่อสักครู่เหมือนคนจะเปลี่ยนช่องเลยนะคะเดี๋ยวมาพบกัน
ใหม่ช่วงหน้าค่ะ เชิญค่ะ รอแรมมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวางน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแท
จะทนไม่ไหว ชีวิตทำ
ไม่อยากเย็นขนาดนั้น
สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน
แต่หัวใจ ของคน
ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาว
อยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไป
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไป
ในคืนที่หลงทาง
วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน
อย่างไรเราก็คงต้องเดินไปกับมัน
เก็บทุกความผิดพลั้ง
เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ
ชีวิตมันคือคำว่าฝ่าฟัน